คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคนที่สวมชุดตัวตลกแล้วเนี่ย
หลายคนก็น่าจะนึกถึงงานรื่นเริงงานวันเกิดเนาะ
เพราะว่าจะมีแต่เสียงหัวเราะมีความสนุกสนาน
แต่ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกามันมีกระแสอยู่นะคะ
ที่ว่าเป็นคนสวมชุดตัวตลกมาแล้วก็ลักษณะเหมือนคนร้าย
มีการถือมีดไปไล่ทำร้ายคนด้วย
ตอนนี้ตำรวจสหรัฐก็ได้รวบตัวสองวัยรุ่นค่ะ
สวมหน้ากากตัวตลกเพื่อเหมือนกับว่าออกสร้างความหวัดกลัว
แล้วก็อาจจะไปก่อกวนท่ามกลางกระแสหวาดกลัวตัวตลกณตอนนี้
ตำรวจในเมืองโรสวิลรัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกา
จับวัยรุ่นสองคนนะคะเป็นผู้หญิงค่ะ

หน้ากากตัวตลกเพราะว่ากำลังมีกระแสความหวาดกลัวว่าอาจมีคนร้าย
แต่งตัวลักษณะแบบนี้ออกมาปล้นหรือว่าทำร้ายร่างกายผู้คน
ข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปอย่างมากในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
วัยรุ่นสาวสองคนนี้ก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในวงเงินประกันที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มีกำหนดขึ้นศาล ยี่สิบ ตุลาคม
ข้อหามีความประพฤติไม่เรียบร้อย
สำหรับกระแสหวาดกลัวชุดหรือหน้ากากตัวตลก
โดยตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบเห็นคนที่แต่งกายในลักษณะคล้ายกับตัวตลก
อยู่ตามสถานีรถไฟใต้ดินแล้วก็ริมถนน
พยายามล่อลวงเด็กเข้าไปในป่าเพื่อทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์
บรรดาผู้ปกครองที่รู้ข่าวก็พากันวิตกกังวล
รวมถึงเดือนนี้เองก็มีข่าวการพบเห็นคนสวมชุดหรือว่าหน้ากากตัวตลกในหลายเมือง
กลายเป็นกระแสความหวาดกลัวให้เฝ้าระวังกันค่ะ